มาดูความคืบหน้าคดีกราบรถกันหน่อยนะคะ
น็อตอัคคณัฐเจ้าของรถมินิสีเหลืองเนี่ยก็มีการถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว
ตำรวจแจ้งข้อหาไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีประเด็นว่าในข้อหาทำร้ายร่างกาย
คณะรัฐมนตรีเพิ่งมีมติในการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา
คือเพิ่มโทษข้อหาทำร้ายร่างกายคนก็เลยถามไปว่าแบบนี้
อยากจะให้น็อตอัคคณัฐเนี่ยรับโทษที่มันหนักขึ้นตามกฎหมายใหม่มันได้หรือเปล่า
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาบอกว่าไม่สามารถทำได้นะคะ
เพราะว่าคดีกราบรถรถมินิสีเหลืองเนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่จะมีมติคณะรัฐมนตรีในการแก้ไขกฎหมายอาญาค่ะ
ส่วนทางด้านของทนายสงการทนายชื่อดังก็เตรียมที่จะมีการเป็นทนายความให้กับเหยื่อเหยื่อของคดีนี้ด้วยนะคะ
ทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ทนายความและประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พร้อมด้วยพันตำรวจโทเอกบดีศรีสุระอดีตหัวหน้าพนักงานสอบสวนตำรวจทางหลวง
เดินทางไปเข้าเยี่ยมนายกิติศักดิ์สิงโตที่ถูกนายอัคนัทอริยฤทธิ์วิกุลหรือน็อตอดีตพิธีกรทำร้ายร่างกายทนายสงกรานต์บอกว่ายินดีเป็นทนายความช่วยว่าความต่อสู้คดีให้แล้วก็จะช่วยประสานกับพนักงานสอบสวนให้พิจารณาแจ้งข้อหานายอัคนัทฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

ซึ่งตอนแรกไม่ได้ติดใจเอาความอะไรเพราะว่ายังไม่เห็นคลิปจากนั้นลูกชายมีอาการเจ็บจมูกก็เลยพาไปโรงพยาบาลแล้วก็ได้โทร

น็อตอัคคณัฐเพื่อเจรจาเรื่องของค่าเสียหาย

น็อตเนี่ยก็อ้างว่าจะช่วยเหลือแค่ค่ารักษาพยาบาลบางส่วนเท่านั้น
แล้วก็มาเห็นคลิปที่ลูกชายถูกทำร้าย
แม่ก็เลยบอกว่ารู้สึกรับไม่ได้จริงค่ะ

เหมือนซาตานมากเหมือนจะฆ่าฉันลูกฉันให้ตายคามือแต่เธอ
กลับมาหาฉันเหมือนเทพบุตรเราดูแล้ว
ตอนนี้เรารับไม่ได้แล้ว แต่ว่าเราพูดกลับคำเราก็กลับคำเพราะว่าในเมื่อคุณลักรถเขาทำลายรถคุณ

คุณก็ยังโมโห ยังต่อยลูกฉันได้ขนาดนี้
ฉันเพิ่งจะเห็นคลิปเมื่อวันอาทิตย์ ฉันก็รับไม่ได้
นี่มันคนไม่ใช่วัตถุสิ่งของซึ่งพังแล้วซื้อใหม่ได้
คนถ้าเกิดวันนั้นน้องน็อตนี่ไม่ได้กล่าวหานะ
ว่าถ้าเกิดคุณโมโหมีปืนหรือมีดในนั้น
ลูกฉันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วอะไรจะมาชดใช้ลูกฉันได้
อันนี้พี่จำเป็นต้องแจ้งความ
พลตำรวจตรีทรงพลวัฒนชัยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ว่าผู้ต้องหาได้เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใด
หรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต
ร่างกายและเสรีภาพ ชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูก
ข่มขืนใจนั่นเอง ระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี
ปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่า
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติ
แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา
สาระสำคัญก็คือเพิ่มโทษในข้อหาทำร้ายร่างกาย
คนก็เลยตั้งประเด็นว่าแล้วนี่ก็เป็นการทำร้ายร่างกายเหมือนกันนี่
จะเข้าข่ายเข้าในกฎหมายใหม่หรือเปล่า

รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า

กฎหมายเพิ่งออกมาแล้วคดีนี้เนี่ยเกิดก่อนนะคะ

จากนี้ก็มีการตรวจเช็คกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุด้วย
ส่วนเพื่อนในน็อตทำไมไม่ห้าม

หลายคนคือบางทีเราดูเรายังรู้สึกว่า
รู้อยู่ว่าเพื่อนเนี่ยมีชื่อ เสียง อา

ต้องดูรายละเอียดว่าการที่เขายืนอยู่เฉย

ถือว่าเขาเป็นผู้สั่งการหรือเปล่า
ถือว่าเขาเป็นผู้ร่วมในการทำร้ายร่างกายหรือเปล่า

เมื่อกี้ดูคลิปลักษณะก็เหมือนจะเข้ามาห้ามแยกเหมือนกันนะคะ
ช่วงที่คุณน็อตต่อยคู่กรณี
ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ภาพนี้แหละนะคะ
ที่จะต้องดูในรายละเอียดกันเพิ่มเติมต่อไป